ค่ะอันนี้เหตุเกิดจากซ่าจิ้น
ดิฉันออกเสียงน่าจะถูกนะคะ
ถ้าใครเป็นชาวภาคเหนือส่งข้อความมาบอกหน่อยก็ได้
เป็นอาหารพื้นเมืองของภาคเหนือนะคะ ใช่ นี่ใช่ไหม
จะเป็นเหมือนเนื้อวัวเนื้อควายเครื่องในอะไรแบบนี้
ก็มาใส่พริกคล้ายกับลาบอะค่ะ
ถ้าเป็นภาคอีสานอาจจะคล้ายลาบเลือดหรือเปล่า

ไม่ใช่ไม่ติดคอแทงเลย
คือมีผู้ชายคนนึงเขานั่งกินซ่าจิ้นอยู่

ซาจิ้นจานนี้เลือดมันน้อยจัง
คุณลุงคนหนึ่งหกสิบกว่าแล้วก็เลยหันไปบอกว่า
เลือดน้อยก็เอาเลือดคนใส่แทนสิ ผู้ชายคนนี้โมโหลุงมีมีดอยู่เดินไปแทงลุงเลยเลือดพุ่งเต็มโต๊ะเลยอะ โอ้โห ที่มันเหมือนเราคุยตลกตลกกันใช่ไหมว่า เอาลาบเลือดแต่เลือดไม่ต้องเดี๋ยวโต๊ะข้างๆ ใช่
เนี่ยมันทำจริงอะอืม
โอ้โหคุณลุงเขาบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันนี้เอง
ข้างวัดลำปางกลางฝั่งตะวันตกค่ะ
ที่ชุมชนลำปางกลางฝั่งตะวันตก
ตำบลปงแสนทองอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
จุดเกิดเหตุอยู่ใต้ต้นไม้ข้างวัดนะคะ
เขาเตรียมงานฉลองสมโพธิโรงครัวใหม่

นายสุเทพอินทิสืบอายุหกสิบสองแล้วค่ะ

ถูกแทงที่ชายโครงซ้ายหนึ่งแผล

เลือดไหลเต็มโต๊ะอาการสาหัส
กู้ภัยสมาคมกู้ภัยอมรินลำปาง

แต่สุดท้ายคุณลุงสุเทพเสียชีวิต
คนก่อเหตุนายกฤษดาทองคำดีอายุสี่สิบ

ก็นั่งอยู่ที่สาลาไม้หน้าวัด
แต่ฮึดฮัดไม่ยอมให้ตำรวจควบคุมตัว

ไม่ยอมให้แบบตำรวจใส่กุญแจมือ
ตำรวจสพเขลังนครพยายามจะควบคุมตัวนะคะ

สุดท้ายควบคุมตัวเอาไว้ได้
นายกฤษดาบอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่าหลังจากช่วยเตรียมงานวัดกันเสร็จ
กฤษดากับชาวบ้านก็นั่งกินอะไรกันอยู่ใต้ต้นโพที่จุดเกิดเหตุนี่แหละ
เมนูอาหารเที่ยงก็คือซ่าจิ้น

เนื้อสดมีเครื่องปรุงมีเลือดสด

ซ่าจิ้นวันนี้มีเลือดน้อย
นายสุเทพก็นั่งร่วมวงอยู่ด้วยนะ
ก็พูดแซวเล่นเล่นอะถ้าเลือดน้อยก็เอาเลือดคนใส่แทนสิ

แทงเลยแทงใส่คุณลุงสุเทพเลย

ชาวบ้านที่นั่งกินกันอยู่วงแตก
คนก่อเหตุก็เก็บมีดเหน็บไว้ที่เอวเหมือนเดิม
เดินไปนั่งสารไม้หน้าวัดอย่างนั้น

สุดท้ายตำรวจก็ควบคุมตัวเอาไว้ได้